คุณรุ่งสุธิราช

ถ้าตัวจริงต้องขี้เหนียวแล้วก็ไม่ซื้อกระมังซักผ้า
จีบได้แฟนฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้ว

พ่อไม่เคยเห็นเลยเขาเต้นอะไร น้ำตาไหลหมดแล้ว

เดี๋ยวพ่อสนุกสนานอยู่ข้างล่างเดี๋ยวก่อน
ร้องได้ให้ล้าน